คุณตำรวจคะดิฉันเนี่ยไม่เคยมีรถนะ
แต่ทำไมโดนใบสั่งตั้งสองใบอะค่ะ
เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมโดยนางสาวสุธีมนภาชี
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวชลบุรีเนี่ยนะคะ ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองชลบุรี
แล้วก็ชูใบสั่งที่ถูกส่งมาทางไปรษณีย์เนี่ยเป็นใบสั่งจากตำรวจทางหลวงเนี่ย
บอกว่าให้ไปเสียค่าปรับ สองพัน บาท แล้วก็มีภาพด้วยนะคะ
อันนี้โดนปรับในข้อหาฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
เมื่อสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเดือนนี้นะคะ สิบสอง พฤศจิกายนที่ศรีราชาชลบุรี
ใบที่สองเนี่ยโดนปรับ สี่ร้อย บาท ข้อหาก็คือไปจอดรถในเขตที่มีเครื่องหมายห้ามจอด
แล้วในใบสั่งคุณผู้ชมระบุชื่อเจ้าของผู้ครอบครองรถก็คือตัวตัวของเธอเลยค่ะ
คนที่มาแจ้งความนี่แหละนางสาวสุธีมนภาชีที่อยู่เดียวกันเป๊ะเลย
ทีนี้คุณสุธีมนต์บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยมีรถเลย
ยังไม่เคยซื้อรถเลยแม้แต่คันเดียวเพราะว่าดิฉันเนี่ยจะซื้อรถได้ยังไงล่ะ
ติดเครดิตบูโรผ่อนรถ ไม่ได้แต่ว่าทำไมอยู่ดีๆมีใบสั่งส่งมาที่บ้านครับ
แล้วก็กลัวไงคะว่าถ้าเกิดว่ามีใครเอารถคันที่เห็นอยู่ในใบสั่งเนี่ย
ไปก่อเหตุไปฆ่าคนไปขนยาเสพติดเนี่ยแล้วชื่อมันเป็นตัวเธอเนี่ยเธอซวยแน่
เธอบอกแบบนี้แล้วเธอก็บอกว่านอกจากนี้เนี่ยนะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยโอนรถมอเตอร์ไซค์ให้กับคนอื่นที่เขามาซื้อต่อ
แล้วคนซื้อเนี่ยเขาบอกแบบนี้ขอบัตรประชาชนสองใบเป็นสำเนาสองใบ
เธอก็เลยไม่แน่ใจว่าจะถูกเอาสำเนาบัตร ไปก่อเหตุไม่ดีหรือเปล่าครับ
ก็เลยอยากฝากให้ตำรวจช่วยติดตามเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ต้องตรวจสอบกันต่อนะใบสั่งผิดพลาดหรือว่าเป็นรถสวมทะเบียนรถโจรเนี่ยแน่นะครับ